ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะทหารบุกเข้าไปตรวจค้นจับกลุ่มทั้งพระทั้งเณรเข้าไปค้นถึงกุฏิเลยนะคะ
เพราะว่าโอ้โหพอไปถึงตั้งวงเสพยาบ้ากันอยู่เลย
แล้วก็พอตรวจค้นตามตัวก็มียาเสพติดซุกซ่อนอยู่ในตัวด้วยค่ะ
ทหารชุดเคลื่อนที่เร็วจังหวัดขอนแก่นร่วมกันตรวจค้นที่วัดโพชัย
บ้านสาวถีอำเภอเมืองขอนแก่นเพราะว่าได้รับการร้องเรียนนะคะ
ว่ามีการมั่วสุมเสพยาบ้าภายในวัด
หมายก็คือกุฏิของพระตึง
เจ้าหน้าที่ไปถึงกุฏิปิดประตูอยู่แต่หน้าต่างเปิด
เจ้าหน้าที่ก็เลยงั้นเอาแบบนี้ปีนเข้าทางหน้าต่างเลยก็ได้
หน้าต่างอยู่ด้านหลังกุฏินะคะ
แต่บางส่วนเจ้าที่ก็ดักรออยู่หน้าประตู
พอเข้าไปปุ๊บภายในกุฏิมีพระเนรมีชาวบ้านที่อ้างว่าเป็นเด็กวัด
อยู่ในห้องห้าคนมั่วสุมเสพยาเสพติดกันอยู่เลยค่ะ
ตรวจพบแบบนี้ก็ต้องศึกนะทำอะไรไม่ได้
ต้องศึกแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ
พอตรวจค้นภายในห้องเนี่ยมีอุปกรณ์การเสพยาเสพติดจำนวนมาก
มียาบ้าเจ็ดเม็ดครึ่งซุกซ่อนอยู่ในตัวของพระตึง
แม้ว่าตอนแรกจะอ้างว่าไม่มีตอนแรกปฏิเสธบอกไม่มีไม่มีอะไร
แต่พอตรวจไปตรวจมาก็เจอเจอทั้งในกุฏิเจอทั้งในตัวนะคะ
ก็สารภาพว่าเตรียมยาไว้ให้กับวัยรุ่นที่จะมาเสพที่กุฏิ
แล้วก็เก็บเงินคือเก็บเงินวัยรุ่นด้วย

แล้วก็กุฏินี้เป็นที่รู้จักกันดีในกลุ่มวัยรุ่นว่าเป็นที่มั่วสุม
ชาวบ้านเลยบอกว่ามันทนไม่ไหวแล้วมันโด่งดังมาก
วัยรุ่นเขาพูดกันเขาลือกันให้แซ่ดว่าโอ๊ยไปกุฏินี้ไปเสพยากัน
ชาวบ้านก็เลยไปร้องเรียน วัดนะเนี่ย
เคลื่อนที่เร็วก็ได้ไปตรวจร้านกาแฟด้วยนะคะ
ที่เปิดเป็นร้านเกมอยู่ในหมู่บ้าน
ก็มีวัยรุ่นที่มีสารเสพติดอยู่ในตัววัยรุ่นกลุ่มนี้สารภาพ
บอกว่าไปเสพยามาจากกุฏิของพระตึง

ก็ต้องจับศึกแล้วก็ดำเนินคดี